ดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะคราวนี้เป็นกรณีที่
หญิงขับรถเบนส์ป้ายแดงมาเลยค่ะ
ขับมาพร้อมกับสุนัขอีกหนึ่งตัวนะคะ

สภาพรถรถเก๋งด้านหน้าพังยับเยินเลย
นะคะตัวเองได้รับบาดเจ็บ
ส่วนหมาที่เอามาด้วยเนี่ยคือมันตาย
ตำรวจลงพื้นที่ไปเห็นเธอกอดหมาที่ตายนะ

ไปตรวจสอบบริเวณถนนเขตชุมชนพัฒนาสอง
ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
หลังรับแจ้งจากมูลนิธิไตรคุณธรรมชนบุรีว่ามีอุบัติเหตุรถชนกัน

ที่เกิดเหตุพบรถเบนส์สีดำหมายเลขทะเบียนป้ายแดง
ชชหนึ่งห้าหนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้าของรถเบนท์พังยับเยินเลยค่ะ
จากการที่ขับไปชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ห้าสามสี่สอง เชียงใหม่

คนขับเป็นคุณหมอเป็นแพทย์หญิงค่ะ
อนุญาตไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลนะ
เป็นหมอของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งได้รับบาดเจ็บ
อาการตกใจขั้นสุดค่ะ
ยืนกอดสุนัขที่ตายแล้วนะคะ
กู้ภัยก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงตำรวจไปสอบถามนายพัฒนายั่งยืนอายุ สี่สิบเก้า ปีคนขับรถบรรทุกสิบล้อบอกว่า
จอดรถนอนข้างทางกับภรรยาตั้งแต่ตีสี่
จอดรอเพื่อรอถึงเวลาไปส่งของที่โรงงาน

จู่ก็ได้ยินเสียงดังสนั่นที่ท้ายรถ
ตัวเองก็เลยลงไปดูแล้วก็พบว่ารถเบนท์เนี่ย
ชนเข้ากับท้ายรถแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บก็
รีบโทรศัพท์โทรไปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาตรวจสอบ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนขับรถเบนท์อาจจะหลับในอีกแล้ว
ก็เลยทำให้รถพุ่งชนท้ายรถบรรทุก
จนทำให้มีคนเจ็บแล้วก็หมาตาย
แต่ว่าเอาล่ะเบื้องต้นตำรวจบอกว่า

เพื่อที่จะหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงครั้งนี้ต่อไปค่ะ